ปลายปีที่แล้วนะประมาณเดือนตุลานี่เหมือนกันแหละฮะ

สี่ เออมันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น หกสี่
ว่า พี่น้องประชาชนเดือดร้อนจากผู้ใช้แรงงาน
มาร้องเรียนว่าทางบริษัทเนี่ยปิดโรงงานแล้วเดือดร้อนมากันเป็นหลายร้อยคน
ก็เรียกตัวแทนทุกฝ่ายเข้ามาประชุมกัน

ทำงานเปียก
นะครับหาช่องทางช่วยเหลือกัน
ขณะที่เราได้ข้อยุติเพื่อ
ภาพได้ทราบว่าเรามีแนวทางหาทางออกช่วยเหลือพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
และทางบริษัทก็พร้อมจะให้ความช่วยเหลือแล้วจะไปแจ้งกับพี่น้องประชาชน
มันจังหวะที่เราจะลงจากตึกนะฮะตึกกพรซึ่งเป็นที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ประชาชน
ไปที่ท้องทีหนึ่ง ตุ้ยท้องเขาด้วย ทีมันก็
โต้กันไปโต้มาแต่ผมผมล็อกอยู่ไงผมล็อกอยู่ไงไม่ให้นักข่าวเห็น
ผมปรากฏผมก็เอาอยู่นะผมก็เก็บข่าวอยู่
ผมได้รับปากพี่น้องแล้ว
แล้วมันเอาภาพที่มันเก็บของมันเองเนี่ย

แล้วก็มีการขอบริจาคเงินทองอะไรด้วยในไลฟ์สดของมันแล้ว วันนั้น

ตอนเขาซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคดีไปถึงชั้นไหน
แล้วเพราะว่าสอนอก็ยังไม่ได้แจ้งเรียกผมไป
ปากคำเพิ่มเติมอะไรนะครับผมก็
ดำเนินการทางกฎหมายทุกอย่างเลยแล้วผมก็
ท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับท่านดิสทัศน์บอกว่าผมจะขอ
อนุญาตที่จะให้ทางสำนักเลขาธิการ เป็นคนดูแล
เรื่องอาคารสถานที่เนี่ยเขาบุกลุกเข้ามาในสถานที่ราชการ
ต้องแจ้งข้อหาข้อบุกลุกด้วยครับผมก็เล่นกันถึงขนาดนั้น
วันมีหลายคนที่ส่งข่าวมาให้ผมเนี่ยว่าแต่เขาไม่ไปแจ้งนะครับ
มีพี่น้องที่เป็นนักต่อสู้ที่เป็นนักเคลื่อนไหว
ที่เขาเห็นต่างกับเขาอะคือว่าเห็นต่างกับเขาอะครับ
มีหลักฐานด้วยมีคนส่งหลักฐานมาภาพให้ผมด้วย นี่คือพฤติกรรมของเขาแล้วเขาถ้า
ว่าใครเป็นตัวหลักที่ออกมาเคลื่อนไหวคิดต่าง
ตรงกับเขาเนี่ยนะคิดไม่ตรงกับเขาหรือว่าต้องการ คนใดคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะทำทำแล้วเขาจะเก็บ
ภาพเองแล้วก็ไปไลฟ์สดในรายการของเขานะครับ ครับ ทีนี้เนี่ย แล้วทีนี้เนี่ย

พี่ภาคภูมิผมถึงบอกว่าต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดว่า ผมไม่ได้ว่าพี่ศรีสุวรรณเนี่ยเขาจะเป็นคนของใครนะที่ว่านายกเขาก็เคยฟ้องรัฐบาลเล่นรัฐบาล นะพี่สุวรรณเขาเขาอะไรที่ไม่ถูกต้อง
เขาก็ทั้งฝ่ายค้านฝ่าย

เพราะว่า ในฐานะที่คุณเสกสกลเองก็อยู่อยู่กับทางฝั่งรัฐบาลอยู่ณขณะนี้อยู่เนี่ย ผมว่าวันนี้วิธีการ
เราเคยพูดเรื่องปฏิรูปการเมืองเรื่องปรองดองต่างนานามัน แล้วมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงคืออย่างนี้
คืออย่างนี้ถ้ากรณีเรื่องของคดีก่อนนะเอาเรื่องคดีก่อนนะเดี๋ยวผมจะตามกัน
ข้อที่สองผมก็ฝากถึงพี่ศรีสุวรรณนะในฐานะที่ว่าพี่ก็เป็นคนที่ต่อสู้ปกป้องความถูกต้องและ
พี่ก็ไม่ได้เลือกฝ่ายไม่ได้เป็นของของรัฐบาลไม่ได้เป็นคนของฝ่ายไหนอยู่แล้วอืม
ไหนพอชกพี่ศรีสุวรรณเสร็จแล้วก็ไปไลฟ์สดแล้วก็เปิดบัญชีบริจาคทันทีเลยนะครับ
แล้วเรื่องที่สามเนี่ยเหตุการณ์อย่างนี้เรียกร้องอันนี้ผมเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนสังคมนะครับ
ผู้ที่ได้เห็นภาพพจน์การทำจากการใช้ความรุนแรงของพฤติกรรมคนนี้เนี่ย
ครับช่วยกันออกมาประนามช่วยกันประนามอย่าให้คนประเภทที่ใช้ความรุนแรง
อ้างว่าเรียกร้องประชาธิปไตยนะฮะอาจจะไม่ชอบใครเป็นการส่วนตัว
นะครับพออย่างผมหรือพี่สุวรรณออกไปทำหน้าที่ของเขา
โดยส่วนตัวเขาเนี่ยก็อ้างอย่างนู้นอ้างอย่างนี้ว่าผมไปเฉลี่ยหรือว่า
ศรีสุวรรณไปปกป้องรัฐบาลอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่อะบางสิ่งบางอย่าง
มันต้องคุยกันด้วยเหตุไม่ใช่ใช้ความรุนแรงดังนั้นเรียกร้องให้พี่น้องประชาชน
นะครับได้ประนามบุคคลเหล่านี้ที่ไม่ใช้ความรุนแรงอย่างไม่ดีกับเยาวชนและสังคม
นะครับ คุณเสกสกลเขาบอกว่าวันนั้นพอตบไปคุณเสกสกลเงียบเลย
จริงหรือเปล่ามันได้ผลเหรอหรือว่ายังไงเขาเริ่มมาทำกับ

เงียบอะไรคุณภาคภูมิก็เห็นผมก็ทำงานของผม

ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี

ไม่ได้กลัวไม่ได้หยุดไม่ได้อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
เออใช่แต่ว่าอาจจะเบาลงบ้าง
คือผมไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีแล้ว

มันก็ไม่เหมือนกับตอนอยู่ในตำแหน่งของเรา

โอ้ไม่เกี่ยวเลยแล้วแล้วถามว่าวันนั้นเนี่ยมัน

พอคุณไปไลฟ์สดแล้วก็ข่าวมาออกภาพออก
ผมถึงไปแจ้งความผมไม่ได้ถือสาอะไรเลยวันนั้นน่ะ
หรือว่ามันมันให้กันกินมากกว่านี้
เรื่องเล็กน้อยแค่ตบกันหยอก

ผมในรายการผมยอมไม่ได้ ร่างกายและบุกบุกรุกสถานที่ราชการด้วยมันยอมไม่ได้ อ่าอ่าครับ

ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี